ข่าวใหญ่จริง ๆ นะวิ แฉมูลนิธิครูดังทุบตีเด็ก จับกดน้ำ ค่ะโอ้ เออ
ยังไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมฮะมาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กพวกนี้บ้าง
ต้นเรื่องคือกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
เขาไปทำกิจกรรมแล้วเขาไปเจอเหตุการณ์เข้า
คราวนี้ไปร้องกับเพจเส้นได้บอกไปช่วยเหลือเด็กในมูลนิธิแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามหน่อย
ครูเจ้าของมูลนิธิเนี่ย ทำรุนแรงกับเด็กแล้วทำอีกหลายอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไปเถอะไม่เกี่ยวกู มันชั่วแล้วกูชั่วจริงไหมกูยาเนี่ยกู

คุณผู้ชมครับนี่คือบางส่วนที่เกิดขึ้น
นี่เป็นคลิปหลักฐานครับคุณผู้ชมฮะ
นี่เป็นคลิปหลักฐานนะครับที่ทางกลุ่มนักศึกษา
มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งที่เขาไปทำกิจกรรม
ที่ผมเล่าต้นเรื่องเนี่ยนะครับเขาเก็บเอาไว้
นี่แหละครับเขาไปร้องเรียนต่อกับเพจเส้นได้
บอกว่าวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
พวกผมพวกหนูเข้าไปทำกิจกรรมโครงการช่วยเหลือ
มอบของบริจาคให้กับมูลนิธิดังกล่าวนี้
แต่กลับพบว่าเด็กไม่ได้มีความสุขครับ
น้องรู้ได้ยังไงนะฮะน้องรู้ได้ยังไง

เนื่องจากพวกเขาถูกครูซึ่งเป็นผู้ดูแลมูลนิธิ
ทำร้ายร่างกายใช้ไม้เรียวตี
พูดจาหยาบคล้ายใส่ท่ามกลางเด็กคนอื่น
ที่นั่งอยู่กับพื้นอีกเป็นสิบคนคุณผู้ชมฮะ
เด็กหลายคนถูกทำร้ายถูกต่อยถูกตี
ถูกเอาไม้ไผ่ฟาดเอาไม้ม็อบถูพื้นฟาด

บางคนโดนจับกดน้ำ ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคล้าย
บางคนก็โดนให้อาบน้ำอาบน้ำคลอง

ของบริจาคอะเวลาที่คนเขาบริจาค
บริจาคได้ได้กินกันไหม
ได้กินพี่แต่ผมจะได้กินหนูจะได้กินตอนใกล้หมดอายุ

ทำไมล่ะครับเก็บไว้ทำไมดองไว้ทำไม
อกจากนี้ยังบังคับให้เด็กในมูลนิธิ
ซักผ้าห่มโอ้โห
คุณผู้ชมไปซักผ้าห่มของรีสอร์ท
ของภรรยาเจ้าของมูลนิธิ
อีกทั้งยังพาไปใช้แรงงานในรีสอร์ท

ให้ให้มาแล้วเท่าไหร่สามสิบบาทไม่ได้เขียนผิดนะ

บางคนไปเรียนก็ไปหาขนมกินแทนข้าว

เรียนสายคหากรรมนึกออกไหมเพราะอะไร?
เพราะอะไร เอ อ ไปทำงาน ใน โรงแรม
กรรมก็จะได้มาทำงานในรีสอร์ท
ของภรรยาครูไงจ๊ะแม่แยบยนต์จริง
หลังจากรับเรื่องร้องเรียนทีมเพจเส้นได้ไปเลยครับไปตรวจสอบข้อที่จริงครับ

คุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมทีมงานของเพจเส้นได้กับเจ้าหน้าที่พมไปตรวจสอบ
ไปกับตำรวจแต่กลับถูกคุณครูที่ดูแลมูลนิธิขู่จะฟ้องครับ
แล้วก็เรียกเด็กที่ถูกกระทำมาสอบถามแล้วตำหนิด้วยอารมณ์
เจ้าหน้าที่พมและกลุ่มเส้นได้สอบถามเด็กจนพบว่า
มีการทำร้ายร่างกายด้วยการตีจริงฮะ
จึงแยกเด็กออกไปคุ้มครอง
ตุลาคมต่อเนื่องถึงหนึ่งพฤศจิกายน
ตำรวจพมสหวิชาชีพเริ่มสอบปากคำเด็กจนถึงวันที่
สองพฤศจิกายนพบว่ามีการตีเด็กจริงครับ
แต่พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการพิจารณาส่วนข้อหาอื่นๆก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับอนุญาต
จากภรรยาและลูกชายของครูคนที่ถูกกล่าวหาผมต้องใช้ คำนี้ก่อนนะ ค่ะ ครับ
เพื่อสอบถามข้อที่จริงต่างที่เกิดขึ้น ได้พูดคุยกับเด็กนะฮะ
หนึ่งในเด็กที่อยู่ในมูลนิธิแห่งนี้เด็กเล่าว่า
คือถ้าทำผิดกฎนะครับพี่นักข่าวพี่ชิวนี่พี่ชิวนักข่าวนะ
ครูคนดังกล่าวและครูพี่เลี้ยงจะลงโทษด้วยการตี
แต่เป็นการลงโทษในความผิดที่ร้ายแรงเท่านั้นเช่นแอบสูบบุรี
พารุ่นน้องไปเล่นน้ำคลองค่ะลูกชายของครูที่ถูกกล่าวหา
และครูพี่เลี้ยงในมูลนิธิยืนยันกับทีมข่าวว่า
ที่นี่ไม่มีการทำร้ายทุบตีเด็กแน่นอน
แต่จะลงโทษเด็กที่ทำผิดในเรื่องร้ายแรงเช่นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
หรือเด็กที่ไปเล่นน้ำคลอง ซึ่งเป็นการตีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นฟังเขาชี้แจงครับ
ถ้าเกิดว่าเขาเอาเด็กทั้งหมดออกไปเราเราจะเป็นยังไงบ้าง
เขามีสิทธิ์เหรอครับที่จะพาเด็กออกไป
นี่ครับดูไทยรัฐทีวีก็ต้องฟังความสองข้างอย่างที่ผมบอก
แต่ว่าเรื่องของการตรวจสอบเดินหน้าต่อ
จากนั้นเจ้าหน้าที่พมหลายคนเข้าไปในมูลนิธิคุ้มครองเด็กแห่งนี้ นะครับ ค่ะ
โดยถือเอกสารเพื่อจะนำเด็กที่เหลืออยู่ทั้งหมดเข้าไปคุ้มครองตามกระบวนการ
แต่ไม่สามารถดำเนินการได้ครับเพราะอะไร
เพราะว่าลูกชายของครูคนดังกล่าวต่อสายถึงคนคนนี้ครับ
คุ้มครองเด็กนะคะ ตามพรบคุ้มครองเด็กค่ะ เอาเถอะพรบอะไรก็ได้คุณจะเอาเด็กไปทำอะไรคุณตอบ
คุ้มครองเด็กอะค่ะ ค่ะเดี๋ยว เด็กเด็กเรียนอยู่ นี่คือบ้านคือช่องแล้วคุณจะทำอะไรถ้าคุณเอาหลักฐานอะไรมาไว้ที่นี่อันตรายคุณดูบ้านช่องก็ที่ไปดูห้องเด็กสิ ถ้าอยากจะสอบปากคำเด็ก
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมงกระทั่งเด็กนะฮะ
คนดูแลนะครับพาเด็กกลับเข้ามาในมูลนิธิ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พมก็มีการคุยกันหารือกัน

กระทั่งตำรวจนำกำลังเข้าไปในมูลนิธิครับ
เพื่อตรวจและค้นหาพยานหลักฐาน
แล้วสุดท้ายเนี่ยเอาเด็กออกไปได้นะ

ล่าสุดในเจ้าหน้าที่พมสามารถนำเด็กเล็กกับเด็กผู้หญิงบางส่วน
ออกไปดูแลได้ประมาณสิบกว่าคนครับ ค่ะ

โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่ระดับท่านประหลัดมาเลย
คุณอนุกูลปีดแก้วประหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยบอกว่า
มูลนิธิแห่งนี้มีเด็กทั้งหมดห้าสิบห้าคนครับคุณผู้ชม
ขณะนี้ ตำรวจสอบปากคำเด็กแปดคนที่อ้างว่าถูกทำร้าย
เด็กเล่าบอกว่าถูกใช้แรงงาน
กรณีนี้แม้ครูจะอ้างว่าตีเพื่อสั่งสอน
แต่ทางพมถือว่าเด็กถูกกระทำครับมีความผิดชัดเจน
เอาล่ะก็ต้องเอากฎหมายมางัดกันแล้ว
ส่วนเรื่องการจัดตั้งมูลนิธิแห่งนี้

พมจังหวัดสมุทรสงครามเข้าตรวจสอบทุกปี
ด้วยการสุ่มพูดคุยกับเด็กในมูลนิธิ
แต่ก็ไม่มีใครร้องเรียน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ข้อมูลว่า
จากปัญหาที่เกิดขึ้นได้มอบหมายให้ตำรวจ
สอบคัดแยกเด็กผู้เสียหาย
รวบรวมพยาหลักฐานเพื่อขออนุมัติ
หมายจับครูเจ้าของมูลนิธิครับ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายใช้แรงงานเด็ก

ครูคนดังกล่าวพาเด็กหนี
แต่เด็กที่เหลือก็ยังมีนะฮะนะฮะ
ไม่ได้สมัครใจนะครับ
ตอนนี้ก็ให้พม หาที่อยู่ให้เด็กอยู่ครับ

แล้วตอนนี้มีข้อกฎหมายมางัดกัน

จะมีการแถลงแถลงเรื่องนี้
แล้วก็นักข่าวของเราก็เกาะติดเรื่องนี้ด้วย
ตอนบ่ายโมงเดี๋ยวเชื่อว่าช่วงบ่ายเย็น
น่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ